สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐค่ะ สวัสดีค่ะ
อยู่กันกับพลอยแล้วก็เชอรี่ค่ะ เป็นอะไรคุณอารมณ์ดีแต่หัว
มณ์ดีข่าวสนุกวันนี้เออแต่สนุกกันตั้งแต่ข่าวแรกเลยคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าเมื่อปีที่แล้วถ้ายังจำกันได้ตกเป็นข่าวคึกโครมเลยนะคะ
กรณีที่รถหรูของนาวินต้าถูกกรีดรอบคันเลยพอตำรวจไปเปิดกล้องวงจรปิดปุ๊บ
พบหญิงสาวคนนี้แหละค่ะลักษณะคล้ายกับดาราสาวบางคนในวงการบันเทิง
ซึ่งก็มีคนโยงว่าสาวมือมืดนั่นน่ะน่าจะเป็นแฟนเก่าอย่างสาวคิตตี้ชิชา
ซึ่งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะบันเทิงไทยรัฐเจอตัวเธอที่งานบวงสวงหนัง
จอมขมังเวศสองศูนย์สองศูนย์ซึ่งนักแสดงสาวปฏิเสธไม่ขอพูดถึงเรื่องนี้
เพราะอยากรอให้สารตัดสินทีเดียวดีกว่า
ส่วนเรื่องภาพลักษณ์ที่หลายคนติดลุคบทบาทแนนโน
ถูกมองว่าเป็นสาวแรงเจ้าตัวก็ยอมรับได้นะไม่โกรธ
แต่ยืนยันว่าตัวจริงไม่ได้ร้ายหรือว่าเกรี้ยวกราดแบบนั้นแน่นอนค่ะ
ใครก็ตามไม่ติดภาพแนนโนเนี่ยอาจจะคิดว่าคิดอาจจะเล่นเป็นวิญญาณเป็นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ก็ไม่ใช่คือไปอีกทางหนึ่งที่ตรงกันข้ามกับนาโนโดยสิ้นเชิงค่ะ
ปีที่ผ่านมาถือว่าเป็นปีทองไหมคะเพราะว่าคือมันเปรี้ยงมากแล้วก็มีงานต่อเนื่องเลย
ก็เป็นปีที่ดีค่ะเป็นปีที่ดีมากสำหรับเราค่ะ
ความที่แนนโนมันหมดแรงเนาะกลัวคนติดไหมคะเวลาคนแบบจะจ้างงานต่ออะไรอย่างนี้
คิดว่าคิดอาจจะโชคดีค่ะในความในความรุนแรงของแนนโนเขาไม่ได้เป็นตัวละครที่แบบเซ็กซี่เกินไป
หรืออะไรเขายังมีความเหมือนเขาเป็นคนเท่หน่อยอะไรอย่างนี้ค่ะก็เลยอาจจะทำให้มีงานต่อเนื่องได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
จริงคิตตี้ก็เป็นคนแรงแนโน๊ปไหมคะ

ไม่ เออก็เป็นคนใสๆแบบนี้นี่แหละ ค่ะแต่ว่ากรณีเรื่องของการกรีดรถรถหรูของนาวินต้ารอบ คันเนี่ยเธอก็บอกว่าให้เป็นเรื่องของกฎหมายต่อไปจะดีกว่าไม่ขอตอบเรื่อง นี้จะดีกว่า ค่ะ ค่ะ อืม นะคะ
เรื่องมันเก่ามาแล้วแต่ก็ถูกขุดขึ้นมาใหม่นั่นเองนะคะ